ไม่เอานางเงียบเลยดีกว่าเราสามคนนะ
ไม่เอาแล้วไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วมาน้องไอเดีย

เราเคยมีมาพูดถึงเรื่องนี้กันไปแล้วนะ
กระแสที่เขาบอกว่าพี่เอสุภาชัยไง

ทำให้ความรักของคุณอ้ำกับคุณแอมเนี่ยต้องถึงทางตันหรือเปล่า
อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไอเดียเขาเปิดใจเลยนะคะ
ว่าเขาถูกด่าสารเร็วเนี่ยหนูไม่ใช่มือที่สาม
คุณอ้ำมันโดนด่าแรง โดนด่าแรง เขาบอกว่าถึง เฮ้ยไปด่าเขาอย่างนี้ ไปด่า บ้าๆบอๆนะยายไอเดียเนี่ย
แม้ว่าถึงแม้ว่าคุณอ้ำพัชราภาจะออกมาตอบ
มาช่วยนางเอกรุ่นน้องแล้วช่วยแก้อินสตาแกรมแล้ว
คนก็ยังไม่วายไปว่าเขาอยู่ดีเนี่ยเราถามเลยเขาถามว่า
มีแฟนเข้ามาต่อว่าเราบ้างไหมตอนที่มีข่าวออกมาแรก

อย่างบางคนก็ใช้คำประมาณว่าสารเร็ว

เข้าใจนะคะว่าเขารักพี่อ้ำแล้วเขาก็ยังไม่รู้ความจริงถึงได้เม้นต์ออกมาแบบนั้นถามว่า น้อยไหมอ๋อตอนแรกมีค่ะแต่ด้วยความที่หนูมั่นใจว่ามันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วก็เลยอืม
ไม่แต่จริงเขาถามว่าสาเหตุมันอาจจะมาจากการที่พี่อ้ำ

ซึ่งพี่เอกับพี่อ้ำเนี่ยเขาก็สนิทกับเรา
คนก็เลยโยงว่าสาเหตุมันน่าจะมาจากเรื่องนี้

สำหรับตัวเราตอนนี้เนี่ยยังเป็นเด็กในสังกัดพี่เอไหม
พี่เอเคยดูแลหนูค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้ดูแลแล้ว

จริงแล้วไอเดียกับทางคุณแอมไม่เคยรู้จักกันด้วยซ้ำ

น้องเขาอยากจะบอกอะไรกับคนที่เข้าใจผิดบ้างไหม
เขาบอกเลยนะคะว่าทุกเรื่องเลยนะคะ
ก่อนที่จะด่าใครก่อนที่จะว่าใคร
หนูอยากจะให้ใช้วิจารณญาณกันนิดนึง
เพราะตัวหนูเองไม่ได้รู้สึกอะไรกับข่าว
แต่ทางครอบครัวหนูผู้ใหญ่ที่บ้าน
เขามากกว่าที่เขาเป็นห่วงแล้วก็เครียด

เพราะเขาได้ยินข่าวมาแบบนั้น

หนูไม่ได้รู้จักกับพี่แอมเลย

เขาก็พูดประโยคนี้เหมือน จริงๆอืม เขาบอกเขาไม่รู้จักแอม ฮะ สงสารนาง ไม่รู้ ฉันจะไปรู้ได้ไงล่ะ หนุ่มฉันไม่ได้เหมือนเธอที่วันวันหนึ่งยุ่งแต่เรื่องชาวบ้านฉันอยู่แค่รุ่งกับ คุณมดดำพอจะรู้ไหมล่ะเรื่องเรื่องของคุณ ไม่รู้ มดดำผู้ไม่รู้ ไม่รู้